สริยาเนี่ยค่ะตามภาพที่เห็นค่ะนี่
วันก่อนเราเพิ่งนำเสนอข่าวไปนะคะว่าเป็นนางเอกดังนะคะมาแบบปล่อยซิงเกิ้ล

ตัวเป็นมาเลยคุณผู้ชมนี่มาสอนพี่แจ๊กกะรีนท่าเต้นนะคะ

พีคบอกว่าเป็นเพลงที่ตรงกับตัวเองทุกอย่างค่ะ
เนื้อหาเกี่ยวกับคนที่อยากร้องเพลงแต่อาจจะไม่โดนขี่เท่าไหร่

คุณผู้ชมในพาร์ทของนักร้องพีคเนี่ยตั้งใจเต็มที่นะคะ

นั่นก็คือหวานใจตัวจริงนะคะคุณตอสสินะค่ะ

นะ นะคะซ้อจีน่าคือคนช่วยสแกนความคิดเห็นของแฟนคลับค่ะ เออ
เช็คนะคะว่าเวลาไปออกรายการสดพีคร้องเพี้ยนหรือเปล่า

คอยให้กำลังใจว่าเพลงของพีคเนี่ยมันน่ารักตะมุตะมิที่สุดเนี่ย

ไปฟังเสียงร้องสดของน้องพีคนะคะ
ไม่ตรงคีย์ไม่เป็นไร แค่ตรงใจก็พอ Sing a song for you โปรดจง sing it back to me หาก I give my love to you ส่ง your heart มาซะดีๆ มันก็เหมือนถ่ายทอดความเป็นตัวพีคว่า
คือเราเป็นคนร้องเพลงไม่เป็นนะร้องเพลงไม่เก่งนะ
แต่ว่าเราอยากจะร้องเพลงและ
เราก็ตั้งใจร้องให้ฟังนะอะไรอย่างนี้ฟังฟังฉันหน่อยนะ
แล้วเราก็เลยลองความในใจให้ฟัง
ตอสคือเขาฟังเพลงครั้งแรกของพีคเลย

แล้วพอพี่ร้องมาเขาก็ชมว่าแบบพี่ร้องดีอะไรอย่างเงี้ย นะคะ น่ารัก For you Sing a song for you อุ้ยน่ารักมากมีท่าเต็มมีท่าเต้นด้วย ลองไปเต้นกันได้ใน TikTok คุณผู้ชม ใช่ค่ะ